ไทยแลนด์ ไทย แลนด์ ไม่ได้เชียร์บอล สู้ สู้
ข่าวแรกนี่มันไทยแลนด์โอลี่หรือเปล่า

ไปดูดิฮะถนนเป็นอย่างนี้เกาะมันเป็นอย่างนี้ เกาะกลางตรงนี้ แม่งเวียงออกมา กินได้เท่าไหร่
อันนี้คือถนนนะฮะถนนทางหลวงหมายเลขสอง

คนที่ใช้รถใช้ถนนผ่านจุดนี้ก๊อฟระวังให้ดี
ปุ้ยระวังให้ดีคุณผู้ชมระวังให้ดี

ว่าเกาะกลางถนนเนี่ยมันแหลมยื่นออกมาในบริเวณถนน
เกาะกลางถนนเก็บทรงไม่อยู่เหรอคะหรือยังไง
ผมไม่เคยไปแล้วผมไม่เห็นลูกศรสีแดงอย่างนี้ก่อนในภาพนี้นะ

คว่ำได้นะแล้วยิ่งถ้าเกิดมืดตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหคุณ
ชนแน่เนี่ยฮะมันแหลมมาได้ยังไง
ยางแตกแม็กซ์แตกได้นะ
เอออ้าวไม่ใช่แค่น้องก๊อฟคาดเดาหรอกครับ
พอไปดูใกล้มันมีร่องรอยนะฮะของล้อยางรอยชนปูนเนี่ยแตกชำรุด
เบียดลอยเสียดสีกับเกาะกลางมาแล้วหลายครั้ง
ทำให้รถที่ขับมาแบบไม่ระวังชนเกาะกลางแน่นอนครับ
ถ้าหลบมาทางเลนซ้ายเดี๋ยวก็โดนรถทางนี้อีกนะฮะ
จนมีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากนะครับแล้วก็ตั้งคำถามว่า
เจ้าของโครงการหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยออกแบบถนนหรือว่าเกาะกลางที่ยืดออกมาแบบนี้ได้ยังไง
หรือไม่เป็นไปตามแบบที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า
ตอนจะส่งมอบงาน ตรวจรับไปได้ยังไงแบบนี้
แล้วเปิดให้ประชาชนสัญจรแบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
เกิดความเสียหายของทรัพย์สินขึ้นมาเนี่ยนะฮะเอาหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ออกมาชี้แจงเขาหน่อยนะครับ
ถนนสาย บ้านกุฎละลมห้วยหลัวชัยภูมิศรีคิ้ว
แล้วใครออกแบบแล้วอนุมัติแบบให้สร้างได้ยังไงนะ
สามารถไปต่อแถวเพื่อที่จะยูเทิร์นได้แต่ความกว้างของถนนมันไม่ได้ถูกคำนวณไว้

มันคือแบบฟุตบาทมันเข้ามาในเลนเลย

Only พี่ให้จังหวะเหมือนไทยแลนด์สู้